ซุปเปอร์คอมแบทผู้กล้าท้าประลองสัปดาห์นี้
จะมีอะไรทำให้คนได้ท้าทาย
เท่ากับการแข่งขันกับตัวเอง

และใช้สมาธิขั้นสูงสุด
มาลุ้นไปด้วยกันกับความสามารถที่ทุกคนต้องอึ้ง

ซุปเปอร์คอมแบทผู้กล้าท้าประลอง

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง